ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าพอโควิดมันระบาดแล้วก็มันเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคนที่ทำงานหนักที่สุด
คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะคุณผู้ชมทีนี้มันมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะมีคนแชร์ในโลกออนไลน์เยอะเลยนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์คุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ สวมชุด พี พี อี หนาแน่นค่ะ
ช่วยกันแบกคนไข้ที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆของเดือนเมษายน
จนเจ้าหน้าที่เป็นลมคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ นี่แหละค่ะ แล้วเห็นไหมคะ ชุด พี พี อี อะมันต้องใส่แบบรัดกุมมากๆอะนะคะ
แล้ว แดดเปรี้ยงเห็นไหมขนาดเราใส่แค่หน้ากากอนามัยอ่านข่าวเรายังรู้สึกอึดอัดเลยนะ
แต่บุคลากรทางการแพทย์ดูสิชุดที่เขาสวมใส่คุณผู้ชม
ในคลิปค่ะคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์สวมชุด พี พี อี นะคะกำลังขนย้ายผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ที่มีอาการสุดหนักค่ะไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลถ้ำกลางแดดเดือดแบบนี้ในช่วงเมษายน
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งทนอากาศร้อนไม่ไหวค่ะถึงกับเป็นลมนอนหมดแรงกองกับพื้นนะคะ
แล้วก็ในเวลาต่อมามีแพทย์หญิงในโรงพยาบาลบ้านแพ้วออกมาโพสต์นี่แหละค่ะ
โพสต์เล่าบอกว่าผู้ป่วยในคลิปเป็นผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มีน้ำหนักตัวมากกว่าร้อยกิโลกรัม
โอ้โหแล้วก็อาการหนักด้วยนะคะเลยถูกส่งตัวให้มารักษาต่อที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลออกจากรถพยาบาล
ปรากฏว่าเตียงแคปซูลคนไข้ล้อไม่กลาง
หมอและเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยกเตียงคนไข้
แต่ด้วยความที่คนไข้มีน้ำหนักมากถึงกว่าร้อยกิโลกรัม
ทำให้ยกไม่ไหวยกยกหล่นจนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถึงกับขั้นว่าเป็นลมไปนะคะ
มาเอารถเข็นมามายกผู้ป่วยใส่ไปในรถเข็น
แล้วก็เข็นเข้าไปรักษาได้สำเร็จค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งด้วยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะโฉมหน้าทีมมนุษย์หมี
เป็นแพทย์หญิงอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มาส่งตัวคนไข้รายนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ท่านนี้ค่ะสภาพคุณหมอคุณเห็นไหมหลังจากที่ถอดชุดหมีแล้วเนี่ย

แต่คุณหมอยังยิ้มได้ยังยิ้มได้น่ารักแบบนี้
รอยยิ้มแบบเต็มอิ่มเลยนะคะคือจิตวิญญาณอะเนอะ
ใช่หลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปนะฮะ
ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาให้กำลังใจคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
อดทนเสียสละอดกลั้นที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทย
อย่างจริงใจและจริงจังค่ะเอ่อถือว่าเป็นด่านหน้านะคะ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะขณะเดียวกันก็ยังมีการทวงถาม
ไปถึงรัฐบาลถึงเบี้ยเสี่ยงภัยของคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์
ที่รัฐบาลไม่มีใครพูดถึงเลยว่าจะให้เหมือนที่ให้ปีก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าระลอกนี้การระบาดระลอกนี้ระลอกสามเนี่ยไม่มีพูดถึงเรื่องของการให้ค่าเสี่ยงภัย
คุณหมอพยาบาลเลยนะครับ